รถยนต์ของประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง

คือรอบคันรถจะมีหยดน้ำคล้ายสีเหลืองเป็นคราบติดอยู่

อุตสาหกรรมจังหวัดระยองเตรียมส่งรถเข้าไปตรวจสอบค่ะ
คราบคล้ายหยดสีเหลืองที่มีอยู่เป็นจำนวนมากรอบๆคันรถยนต์นะคะ
สร้างความวิตกกังวลให้กับเจ้าของรถเป็นอย่างมาก
เพราะว่าไม่ทราบว่าหยดสีเหลืองจำนวนมากนี้เกิดจากฝนที่ตกลงมา
หรือเป็นสารอันตรายชนิดใด
โดยรถยนต์ที่มีคราบเหล่านี้เป็นรถที่จอดไว้ในบริเวณ
แยกสัญญาณไฟจราจรถนนสุขุมวิทตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ

พบเห็นคราบหยดสีเหลืองมานานนับสัปดาห์
และพบว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อย

พยายามใช้น้ำเปล่าล้างคราบเหล่านี้แต่กลับไม่หลุดออกง่ายๆค่ะ
จังหวัดระยองเปิดเผยภายหลังลงพื้นที่ตรวจสอบว่ายังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าคราบสีเหลืองจำนวนมากนี้
เป็นสารเคมีชนิดใด แต่ได้ให้เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างไปตรวจวิเคราะห์แล้วนะคะ
คาดว่าอีกประมาณ สิบห้า วันจะทราบผลค่ะ แต่ว่าจะไปชี้ชัดเลยอ่า
ได้เนี่ยเดี๋ยวรอผลวิเคราะห์ว่าสารที่เราเก็บได้ตัวนี้นะครับ
มันมีคุณสมบัติเป็นอะไรแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับตัวอย่างในโรงงานนะครับ
ถ้าถ้าอันไหนถ้ามันตรงกันเราก็ให้ทางโรงงานชี้แจง
แล้วก็มีการเยียวยากันครับผม เอ่อเก็บตัวอย่างก็ประมาณสิบห้าวันนะครับ
แล้วก็ยังไงจะประสานแจ้งให้ดีแล้วก็ช่วงนี้น่ะ
มีการ turnaround อยู่ก็ประมาณสองเดือนนะครับเราก็จะมีหน่วยเคลื่อนที่อย่างนี้ครับ
เจ้าที่ก็เราทำมายี่สิบสี่ชั่วโมงต้องเรียนให้ทราบว่า
บ้านพักของข้าราชการอุตสาหกรรมจังหวัดก็อยู่บริเวณเดียวกับโรงงานเลยห่างกันประมาณสองกิโล
เราก็จะเฝ้าระวังอยู่แล้วเพราะว่าค่าการเองก็อาจจะต้องได้รับผลกระทบในการของเทิร์นราวหรือซ่อมบำรุงใหญ่นะครับ

ไม่น่าเป็นกฎนะครับถ้าเป็นกฎเนี่ยสีมันจะต้องมันจะต้องกัดก่อนแล้ว
น่าจะเป็นสาร เคมีอะไรที่ตกค้างอยู่
วันนี้เจ้าหน้าที่เตรียมนำรถตรวจวัดคุณภาพอากาศเคลื่อนที่
ออกตรวจวัดปริมาณก๊าซและสารอินทรีย์
ระเหยง่ายในบรรยากาศว่าเกินมาตรฐานหรือไม่
พร้อมทั้งเร่งตรวจสอบว่าเป็นสารเคมีชนิดใดมีอันตรายหรือไม่
รวมถึงตรวจหาที่มาของสารเคมีด้วยว่ามาจากโรงงานแห่งใดค่ะ